สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรานะคะ
วันนี้ค่ะรับอาชีพเสริมกันสักนิดนึงค่ะ
ช่วงเช้าแบบนี้เวลามันว่างนิดนึงก็เลยมา
เต้นขายทุเรียนกันนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวจะมีท่าเด็ดแต่ต้องฟังให้จบนะคะ

แล้วก็จะต้องระวังเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศ
ฝนมันตกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะ
ภาคใต้ระมัดระวังกันต่อหน่อยนะคะ
เพราะฝนมันจะหนักขึ้นมันจะแรงขึ้น
และแถมคุณต้องระวังภัยธรรมชาติ
ที่อาจจะเกิดจากฝนตกสะสมด้วยนะคะ
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างว้ายตายแล้ว
แถวสุราธานีลากยาวลงไปถึงนครศรีธรรมราช
และนราธิวาสด้วยค่ะยาวไปเลยละกัน
ตั้งแต่สุราธานีลงไปค่ะ
ณช่วงเวลานี้ตีห้าสี่สิบเจ็ดนาที
มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่แล้วเป็นฝนตกหนักตกแรงเกิดขึ้นในพื้นที่
และที่ต้องระมัดระวังกันต่อยาวจนไปถึงสุดสัปดาห์
ก็เพราะว่าสองปัจจัยที่มันเกิดขึ้นแถวประเทศไทย
ทำให้ฝนตกหนักตกแรงอย่างแรกค่ะนี่ตัว L ตัว L
ความกดอากาศต่ำตรงนี้ค่ะ
ที่กำลังพัฒนาตัวเป็นพายุไซโครน
บวกกับลมทะเลในฝั่งอ่าวไทยที่เขามีกำลังแรงขึ้น
ช่วงเวลานี้ค่ะที่เขาพัฒนาตัวจะเป็นพายุไซโคลน
เขาดึงเอาความแรงของลมทะเลในอ่าวไทยเข้าไปด้วยมันก็เลยตีกันมั่วไปหมด
ภาคใต้รับไปเต็มค่ะทั้งสองฝั่งทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน
ช่วงเช้าเช้าแบบนี้ ฝนจะเกิดขึ้นในทะเลก่อนหลังจากนั้นค่ะ
ใกล้เที่ยงขึ้นฝั่งค่ะขึ้นฝั่งเลยเห็นไหมคะภาคใต้ทั้งหมดเลย
ฝนตกหนักนะคะวันนี้เริ่มเป็นวันแรกและจะหนักกว่านี้อีกวันเสาร์วันอาทิตย์
หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่าย ภาคอื่นก็มากรุงเทพก็ไม่รอดนะคะ
วันนี้โดยเฉพาะช่วงเลิกงานเตรียมตัวการเดินทางให้ดีดีด้วยนะคะ
ชาวกรุงเทพฝนตกเช่นเดียวกันณวันนี้ส่วนฝนที่มันแรงขึ้นคลื่นก็แรงตามไปด้วย
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะนี่เห็นเป็นสีน้ำเงิน สูงขึ้นอย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งใครไปเที่ยวทะเลอันดามันช่วงนี้
จะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะแต่อากาศดีค่ะ เย็นสบายดี
ฝนมาค่ะเพราะฝนมาจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ย ขยับจากสีแดงไปเป็นสีเหลืองอุณหภูมิ
ไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส สิ่งที่ต้องระมัดระวัง
และติดตามกันอย่างต่อเนื่องตลอดสุดสัปดาห์ก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำตัว แอล ตรงนี้ค่ะ
ที่อ่าวเบงกอเขากำลังพัฒนาตัวเอง
และมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นพายุไซโคลน
ทิศทางการพัดของเขาค่ะ
ขึ้นเฉียงไปแบบนี้ไปไหนนู่นล่ะค่ะ
เข้าชายฝั่งประเทศอินเดียหรือไม่ก็ปากีสถานนะคะ

แม้ว่าเขาจะไม่ได้พัดเข้าฝั่งขึ้นฝั่งที่ประเทศไทย
แต่เขาก็ส่งผลกระทบให้ประเทศไทยเกิดฝนตกหนักตกแรงทั่วทุกพื้นที่
สุดสัปดาห์นี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ล้างรถตากผ้า งดไว้ก่อนแต่ถ้าใครที่จะทำการเกษตรค่ะ
ไถหน้าดินรอเลยค่ะเตรียมเมล็ดพืชพันธุ์รอเลยนะคะ
เพราะว่าฝนกำลังจะมาและหลังจากนี้ก็จะต้องติดตามด้วยว่า
ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่
ตอนนี้ใครที่กำลัง จ้องจ้องมองมองเอ๊ะฝนมันจะมาหรือไม่มา
ชาวร้อยเอ็ดบอกว่ามาไม่มาไม่รู้ขอทำพิธีเรียกฝนก่อนละกันนะคะ
นี่คือชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ทำพิธีเลี้ยงสารปู่ตาเสี่ยงทายฟ้าฝน
วิธีการ เอาข้าวปลาอาหารสุราย่าคามัด
แทนวัวควายเป็ดไก่ไปเส้นเจ้าปู่กุดเป่งนี่ปีนี้เขาเสี่ยงทายด้วยนะ
เขาบอกว่าระดับน้ำในหม้อต้มน้ำที่มันเดือดปุด
นี่นี่เสียงทายด้วยวิธีการต้มน้ำค่ะน้ำเดือดมาก
แสดงว่าฝนจะมีมาก เอาแล้วถ้าอยากให้เดือดมากก็เติมฟืนเข้าไปแรงๆสิคะ
เอาเป็นเป็นพิธีเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นค่ะ
ส่วนฝนที่ตกกันหลายวันแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ย
ถ้ามันตกพอดีพอดีมันก็จะสวยแบบนี้ค่ะที่โคราช
สวยมากเลยนะเขาบอกเป็นฟูจิคอนบุรีอยู่ที่บ้านตลิ่งชันอำเภอคอนบุรีค่ะ
ตอนนี้กำลังมีเมฆโอบล้อมยอดเขาจอมทองดูแล้วก็คล้ายนะ
ภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่นเราไม่ได้ไปเราก็ไปที่นี่ก่อนละกันนะคะ
เป็นอีกหนึ่งจุด unseen ที่สวยงามของเมืองโคราชค่ะ แต่ภาพโดยรวม
คือก่อนหน้านี้ฝนตกพอดีพอดีมันก็จะสวยแบบนี้